สีไทยซุปเปอร์แวร์ผู้ผลิตเมลามีนที่ใหญ่ที่สุดในโลก
เติบโตไร้ขีดจำกัดด้วยนวัตกรรม
และมีความเชื่อว่าวิกฤตคือโอกาส
วิกฤตนี่เป็นโอกาสวิกฤตคือของคนอื่น
แต่สีไทยนี่ถือว่าเป็นโอกาสของเรา
เนื่องจากว่าดอกเบี้ยมีที่ไหนที่ต่ำถึงขนาดนี้

เพราะเศรษฐกิจโลกมันไม่ดีทุกคนก็อยากจะขายของนะ
ฉะนั้นเป็นโอกาสที่ว่าต้องลงทุน
ติดตามสไตล์การบริหารสีไทยซุปเปอร์แวร์
ในถอดสูตรกับพีรวัตรไทยรัฐนิวส์โชว์วันอาทิตย์นี้